ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าคดีคนร้าย
เป็นการบุกเข้าไปยิงกลางงานศพนะฮะ
ไปซุ่มยิงอยู่ก็คนบาดเจ็บอีกหกคนนะครับวัน
พนักงานสอบสวนสพโพธารามคุมตัวผู้ต้องหานะฮะ
คือนายวัญชาติเนียมรักษาหรือว่าสจชาติ
สจวัญชาติเนี่ยนะฮะวัยหกสิบปี ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดราชบุรีนะครับ
มีลูกสาวของครูนงไปที่ศาลรัชบุรีด้วย
ไปยื่นคัดค้านการประกันตัวนายวัญชาติ
นะครับนายวัญชาติเนี่ยหลังจากเกิดเหตุนะครับ
ทางตำรวจได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับสารอนุมัติหมายจับ
แต่วันรุ่งขึ้นเขาได้มามอบตัวนะ

วันรุ่งขึ้นก็มามอบตัวพร้อมกับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ
ล่าสุดตามรายงานศาล ไม่ให้ประกันตัวนายวัญชาตินะครับ
โดยให้ อำนาจฝากขังผลัดแรกสิบสองวัน
หลังจากนั้นพนักงานสอบสวนจะไปสอบปากคำเพิ่มเติม

เนื่องจากตอนนี้ผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธทุกข้อหานะฮะ

ที่บ้านของครูนงนะฮะ
ปรากฏว่าซึ่งเป็นที่ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพด้วยนะครับ
วันนี้ก็มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพนะครับทุกผู้ชมครับ
คือสามีเนี่ยบอกว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นคืนสวดศพคืนที่สี่นะ
และตรงกับวันที่นายวัญชาติถูกนำตัวไปฝากขังส่วนนี้ฮะ
เขาก่ออิดขึ้นมาที่หน้าบ้าน นะฮะตรงนี้นะครับ ค่ะ
สามีของครูนงบอกว่า จะเก็บศพของครูนงเอาไว้ที่นี่
สร้างขึ้นมาเป็นสถานที่เก็บศพไม่เก็บที่วัดที่สุสานอะไรทั้งนั้น
เพื่อรอจนกว่าคดีเนี่ยจะเสร็จสิ้นนะจะสิ้นสุด
จะต่อสู้คดีให้ถึงที่สุดเพราะมั่นใจว่านายวัญชาติเนี่ย
ยังไงเขาคงเดินหน้าสู้คดีของเขาแน่นะฮะ
สามีของครูนงบอกว่าก็เชื่อว่าชาวบ้านที่อยู่ใกล้บ้านแถวนี้
คงจะเข้าใจแล้วก็ไม่กังวลที่จะเก็บร่างครูนงเอาไว้ตรงนี้

ห้าปีอะ ห้าปีเลยที่เราจะฝังร่าง ก็ไว้อย่างเงี้ยก็ไว้อย่างเงี้ยแหละก็ไม่ เดือดร้อนอะไรก็วางไว้
ตรงนี้เขาไม่น่ารักชาวบ้านนี่ก็มันมันเป็นเรื่องธรรมดา
นะที่เราเป็นเด็กก็จะเก็บไป
ยังไม่เผา เออเออตรงไหนอยู่ ตอนนี้มันสองพันยี่สิบเอ็ดแล้ว เขาจะมีคนที่กลัวสิมีไหม
ไม่มีมั้ยยังไม่มี เนี่ย
สามีครูนงบอกว่าคือถ้าต้องเก็บ สี่ห้า ปีก็ต้องเก็บ
จนกว่าจะรู้เรื่องคดีนะฮะที่เกิดขึ้นนะครับ
จุดที่จะใช้ฝังร่างครูนงเอาไว้
นะครับก็เป็นพื้นที่ทางฝั่งซ้ายของตัวบ้านของครูนงนี่แหละบ้านครูนงเนี่ยนะฮะ
ห่างจากตัวบ้านสักสี่สิบเมตรห่างถนนสิบเมตรนะครับ
บ้านของครูนงก็เป็นลักษณะทางสามแพร่งด้วยนะฮะ
จะมีบ้านชาวบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามอยู่สามหลังด้วยกันนะครับอ่า
ไปก็มีอีกสี่ห้าหลังนะฮะก็สร้างเป็นหลุมที่เป็นขนาดสูงขึ้นมาสัก
กว้างหนึ่งเมตรสิบเซนติเมตรยาวสองเมตรสี่สิบเซนติเมตร
แล้วก็เป็นหลุมที่ก่ออิดขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ไม่ได้ขุดลงไปนะฮะ
แต่ว่าก่ออิดขึ้นมานะครับก็จะเป็นช่องเก็บเข้าไป
ส่วนเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านใกล้ใกล้บ้านครูนงเนี่ย
คิดเห็นอย่างไรเรื่องการเก็บศพครูนงไว้ตรงนี้ท่านไปฟังนะฮะ
กติแล้วเนี่ยในปัจจุบันยุคสมัยเนี้ยเขาจะไม่ค่อยมีใครฝังศพไว้ที่บ้าน ตรงเนี้ยเราอยู่ใกล้เนี่ยเราเราเรากลัวหรือเราแบบกังวลอะไรไหม ใช่ ไม่ค่ะ เฉยเฉย เป็นคนไม่กลัวผีอยู่แล้ว อืม
อะแล้วอย่างถ้าเกิดเป็นพวกเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คิดว่า คงไม่มีมั้ง

ก็ไปรอคัดค้านนะคะแล้วก็ยังมีคนของเขาเต็มเลย
ดูคอยประกบเราเรามายังไงมารถคันไหนทะเบียนอะไร
เดินมาดูคอยดูปรากฏว่าเราจะไปทำอะไรยื่นเรื่องทำอะไรตรงไหน
คือแบบทำไมต้องมาประกบดูเราอะไรขนาดนี้ อืม
คือแบบเดินมาดูเลยอ้าวปุ้มมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มารถคันนี้เปลี่ยนรถไปขึ้นรถคันนู้นอะไรอย่างนี้
ดูประกบเราเลยไม่รู้จะต้องตามดูเราทำไม
คัดค้านเพราะว่าเราเป็นเราเป็นลูกขอคัดค้านในที่ในเรื่องนี้
ให้ประกันตัวเพราะว่าถ้าประกันตัวออกมาแล้ว
อาจจะมีเราห่วงความปลอดภัยของครอบครัวเราของญาติพี่น้อง
แล้วก็พยานคนอื่นอาจจะมีการไปข่มขู่ไปอะไรกันขนาดนี้
นี่ขนาดยังไม่ได้ประกันตัวออกมาลูกน้องเขายังมาตามประกบเราเต็ม
แล้วออกมาจะไม่ยิ่งกว่านี้เหรอ คือสาเหตุมูลเหตุที่แท้จริงที่คนร้ายมา
รอบยิงครูนงจนเสียชีวิตเนี่ยครูนงเป็นผู้สมัครนายกเทศมนตรี
ตะบนดอนทรายนะฮะค่ะก็ต้องรอให้ตำรวจขยายผลนะครับ
จะเป็นการเมืองท้องถิ่นขัดแย้งส่วนตัวหรือว่าการเมืองในครอบครัวก็ไม่รู้
นี่คือป้ายหาเสียงของครูนงสามีบอกว่า เดี๋ยวจะเชิญชวนให้ชาวบ้านเนี่ย
โหวตโนจะดูว่าคะแนนของครูนงเนี่ยโหวตโนเนี่ย
กับคะแนนของคนอื่นเนี่ยจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง
แต่วันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับที่ครอบครัวครูนงจะเชิญให้ชาวบ้านเนี่ย
เชิญชวนให้ลงคะแนนช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนหรือว่าโหวตโนเนี่ย
เราถามไปยังกรกตประจำจังหวัด ของราชบุรีแล้วก็กรกตกลางด้วยนะครับ
กรกตบอกว่าเรื่องนี้ต้องระมัดระวังนะฮะ
เพราะอาจจะเข้าข่ายฝ่าฝืนกฎหมายเลือกตั้งมาตราหกสิบห้าได้นะครับ
หรือว่าคนที่เขาเป็นผู้สมัครที่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย
แล้วก็โดนหางเลขอะไรไปว่าอาจจะเข้าใจผิดอะไรอย่างนี้

กรกตบอกเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกันนะครับว่า